เขากำลังเคลื่อนเข้าอู่กันเหรอคุณนะ
ทัวร์ไปลงค่ะไปลงที่คุณอนุทินค่ะ
เป็นแคมเปญขับไล่ล่ารายชื่อ

พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุข
เพราะว่าเป็นการบริหารงานเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดล้มเหลว
แล้วคนที่ตัวตั้งตัวตีในการที่จะ ช่วยกันลงชื่อขับไล่เนี่ย

ใช่ค่ะนี่คุณดิฉันเข้าไปดูล่าสุดนะตอนนี้เลยนะคะ
เที่ยง ยี่สิบแปด นาทีเนี่ยคนไปลงชื่อกันเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันยี่สิบเจ็ด คน
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนแรกขอแสนห้า

แต่ก็อย่างว่ามันก็มีทั้งคนที่ไปขับไล่คุณอนุทิน
แล้วก็มีบางส่วนก็ให้กำลังใจคุณอนุทิน
จนเกิดเป็นการแฮชแท็กเซฟอนุทินเหมือนกันนะฮะ
เราก็ให้ดูข้อมูลทั้งสองด้านแล้วกัน
โดยกลุ่มหมอไม่ทนที่เขาตั้งแคมเปญนี้ขึ้นมา
เขาให้เหตุผลว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาของการระบาดโควิด สิบเก้า

ในฐานะที่เป็นรองนายกรัฐมนตรี

ไม่มีความสามารถมากพอในการควบคุมการแพร่ระบาด
ทั้งเรื่องของการวางนโยบายการจัดการทรัพยากรต่าง
แล้วหลายครั้งบทสัมภาษณ์จากนายอนุทิน
ทำให้เห็นว่าไม่มีวิสัยทัศน์ที่เหมาะสมในการทำงาน
คือเริ่มตั้งแต่พูดว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา
สมัยก่อนนะที่เป็นการประบาดแรกนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อ
ก็บอกว่าหมอไม่ระวังตัวเองจนติดโควิด

ต้องหวดกันเป็นการประบาดระลอกแรกเลย
ที่คุณอนุทินเขาไปตรวจพื้นที่แล้วบอกถ้าหมอติดโควิดเนี่ยแหม
หมอเองไม่ดูแลตัวเองเลยต้องหวดแล้วเนี่ย ใช่ค่ะนี่แหละก็เป็นเหตุผลที่มีการออกมาล่ารายชื่อแล้วก็ตัวเล
ก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือจะให้ออก แต่กลุ่มสนับสนุนก็มีนะคะ ใช่ กลุ่มเซฟอนุทิน หรือว่าแฮชแท็กทองแท้ไม่กลัวไฟ ค่ะ
ก็มีหลายโรงพยาบาลของรัฐนะครับได้โพสต์ทางเฟซบุ๊ก
ทั้งภาพและข้อความกราฟิกให้กำลังใจนายอนุทิน
ชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อย่างข้อความที่ระบุบอกว่าชาวสาธารณสุขนะครับ
ขอให้กำลังใจนายอนุทินที่ได้เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาตลอดครับ
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือนะฮะก็โพสต์ขอบคุณนายอนุทิน
โดยระบุว่าขอบคุณที่ได้เมตตาดูแลพวกเราและแก้ปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชน
ทุ่มเทแก้ปัญหาการประบาดไวรัสโควิด สิบเก้า มาโดยตลอด
ขอเป็นกำลังใจให้ท่านร่วมสู้ไปกับพวกเราต่อไป
แล้วก็อย่างที่บอกแฮชแท็กทั้งทองแท้ย่อมเป็นทองแท้แฮชแท็กสู้ต่อไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลอื่นอีกก็มีนะแต่ทีนี้ครับนี่ฮะมีชาวเน็ตเขาเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์
คอมเมนต์ตอบของโรงพยาบาลต่างเหล่านั้นที่ให้กำลังใจคุณอนุทิน
ถามไปว่าคุณคิดดีแล้วเหรอที่คุณให้กำลังใจคุณอนุทิน
ทีนี้ครับกระแสตีกลับแบบนี้ก็ทำให้การโพสต์ของแต่ละโรงพยาบาล
บางโรงพยาบาลเขาเลยเอาโพสต์นั้นออกเลย ไม่อยากให้ เป็นเรื่องดราม่าในโลกโซเชียล อืม จะได้ไม่เป็นประเด็น เออ
เพราะว่าคนไปคอมเมนต์เห็นคุณบอกว่ามีอะไรแฮชแท็กอะไรนะเตียงทิพย์เหรอ
อันนี้แฮชแท็กเตียงทิพย์เป็นคุณหมออีกท่านหนึ่งนะครับ
คือเขาให้ข้อมูลออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดหาเตียงนะครับ
แล้วก็บอกว่ารายงานข้อมูลของผู้ที่ปรณิบัตินักการเมือง
เขาบอกว่าไม่ได้ออกข้อมูลที่เป็นจริงเกี่ยวกับเตียง
บอกว่าเตียงว่าง สองหมื่น เตียงเนี่ยเตียงมันไม่มีจริงทั้งหมดเลย
มันเป็นเตียงในอนาคตหรือเปล่าดังนั้นคุณต้องแยกสิ
เตียงไหนเตียงวอร์ดอื่นที่ไม่ได้ถูกเอามาใช้
อันนี้คือในมุมคุณหมอที่สัมผัสหน้างานแล้วก็ออกมา โพสต์แบบนี้ ครับ ใช่
เพราะคุณหมอเขาบอกเขาเป็นคนปิดทองหลังพระเขาเห็นอะไรเยอะเลย
แล้วเขาก็เลยมีแฮชแท็กเตียงทิพย์คือเตียงที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา

ทีนี้ทำยังไงล่ะพอมีการขับไล่คุณอนุทิน
ก็ต้องถามเจ้าตัวหน่อยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะคุณอนุทินเนี่ยก็ได้มีการไปประชุม
คณะกรรมการอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่กระทรวง

บอกว่าทำงานอยู่ทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราทำงานเต็มที่
แล้วหลังจากนั้นคุณอนุทินก็มีภารกิจต่อนะคะ
คือต้องเดินทางไปที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี

คราวนี้นักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์
แล้วประเด็นเรื่องนี้นักข่าวก็ถามอีกรอบนึง
คุณอนุทินก็เลยบอกว่าเรื่องขวัญกำลังใจของผมเนี่ยไม่มีปัญหา
เพราะว่าผมมาทำงานผมบอกตัวผมเองว่ากำลังทำงาน
ใครชมผมก็ขอบคุณใครว่าผมก็ฟังถ้ามันเข้าท่าผมก็ทำตาม
ตอนที่เข้ามาผมขอเข้ามาทำหน้าที่นี้ดังนั้นถ้าจะไปผมก็ขอไปด้วยตัวเอง
อันนี้คุณอนุทินบอกแล้วนักข่าวก็เลยถามไงบอกว่าไม่ได้เป็นการบริหารงานที่ล้มเหลวใช่ไหม
ถามคุณอนุทินแบบนี้คุณอนุทินก็บอกว่าจะให้มาพูดตอนนี้ก็เหมือนแก้ตัว
ผมกินเงินเดือนประชาชนก็ทำงานตามหน้าที่และมั่นใจว่ายังสามารถทำงานทำประโยชน์
และไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายอันนี้คือสิ่งที่นายอนุทินบอก ครับ
รวมถึงอย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่าล่าสุดเมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว
มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก อนุทินชาญวีรกูล ก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของยาฟาวิพิราเวียเนี่ยแหละค่ะครับ
แล้วก็มีแฮชแท็กว่าทำงานต่อไป แฮชแท็กสั้นๆตอนท้ายของการโพสต์เรื่องของการรับยาเนี่ยนะฮะ
เพราะว่ารับยามายาเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนตีหนึ่ง
ก็เลยโพสต์อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของยานะฮะแต่แฮชแท็กสั้นๆตอนท้ายก็คือทำงานต่อไป
แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้สัมภาษณ์คุณอนุทินนะ ไม่รู้ ว่าจะยังไงต่อนะครับ ใช่ ค่ะ ค่ะ